เบลล่ากันดีกว่าค่ะเป็นห่วงนิดนึงตอนนี้เข้าโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ถ่ายละครอยู่กลางกองถ่ายเลยนะคะละครเรื่องบุภเพสันนิวาสค่ะเบลล่า
เป็นลมลงไปเลยนะคะเกิดอาการปวดหัวปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง
มือสั่นปากสั่นไม่มีแรงเกือบหมดสติเขาว่างั้นเกือบจะเป็นลม
ทีมงานนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะก็อยู่ใกล้กองถ่ายที่สุดแล้ว
เป็นโรงพยาบาลวิชัยเวทนั่นเองค่ะเบื้องต้นคุณหมอสันนิษฐานว่าเป็นลำไส้อักเสบเฉียบพลันค่ะ
ก็เลยสั่งแอดมิตรให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาเพื่อหยุดอาการอาเจียนอย่างเร่งด่วน
พอช่วงเย็นค่ะนางเอกสาวเบลล่าเริ่มดีขึ้นก็เลยย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท
คุณหมอทำการตรวจร่างกายเบื้องต้นพบว่าเบลล่ามีภาวะขาดน้ำค่ะ
ก็เป็นอาการข้างเคียงธรรมดาปกติแหละของอาหารเป็นพิษแล้วก็ลำไส้อักเสบนะคะ
ก็เลยให้นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลสักหนึ่งสองวันแล้วกันเพื่อเฝ้าดูอาการแบบใกล้ชิดนะฮะ
ส่วนคนที่อยู่ดูแลเฝ้าไข้อย่างห่วงใยไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เป็นใครรู้ไหมคุณใครคะคุณแม่เขา อย่าเพิ่งไปคิดถึงพี่เวีย
คุณแม่ปรานีแคมเปญคุณแม่ของสาวเบลล่าส่วนพระเอกรุ่นพี่คนสนิทที่หลายคนถามหาอยู่พี่เวียสุกลวัฒน์
เชื่อว่าคงไม่ต้องรอเวลาไปเยี่ยมนะคะแน่นอนว่าต้องรีบส่งความห่วงใยกำลังใจกันไปถึงโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้วเรียบร้อยแน่นอนนะจ๊ะ